ที่สุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็สามารถจับนักค้ายาเสพติดข้ามชาติรายใหญ่
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพา

ที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้หรือไม่
ติดตามภารกิจนี้ได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรีกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
คุมตัวนายโกจุนเกียรติชาวมาเลเซีย
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญารัชดาพิเศษ
ในข้อหาสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ขณะกำลังเช็คอินที่เคาน์เตอร์
เพื่อเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
กลับไปยังเมืองปีนังประเทศมาเลเซีย
หลังเดินทางเข้ามายังไทยเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
เพื่อมาสั่งการขนส่งยาไอซ์ไปยังมาเลเซีย
และครั้งนี้เตรียมเดินทางกลับเพื่อรับยาเสพติด
ข้อมูลจากการสืบสวนของตำรวจพบว่า
โกจุนเกียรติเดินทางมาพร้อมกับชาวมาเลเซียรวมสามคน
โดยเครื่องบินจากประเทศมาเลเซีย
มาลงที่สนามบินดอนเมืองเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
และพักอยู่กรุงเทพมหานครเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์
จึงเดินทางโดยรถยนต์เช่าไปยังจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อสั่งการให้ลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือ
ส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซียผ่านทางชายแดนภาคใต้
จากการสืบสวนติดตามเนี่ยก็เข้ามาที่ประเทศไทยนะครับในช่วงก่อนสงกรานต์
ที่เราก็สืบสวนติดตามจนทราบว่าเขาไปหลายที่
นะครับ ก็เชื่อว่าเข้ามาเพื่อจัดการในเรื่องของ
การลำเลียงยาเสพติดจากประเทศไทยออกสู่ต่างประเทศ
พฤติการของเขาเนี่ยก็คือเข้ามาจัดการ จัดหายาเสพติด
แล้วก็ส่งคนมาลำเลียงยาเสพติดจากทางเหนือนะครับ
เข้ามากรุงเทพออกไปทางภาคใต้โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่
เพื่อออกสู่ ช่องทาง ที่ด่านที่สะดาว เพื่อออกไปทางมาเลเซียครับ
สำหรับนายโกจุนเกียรติถูกซัดทอดจากผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมคดียาเสพติดรวมสองคดี
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมผู้ต้องหา
พร้อมยึดยาไอน้ำหนักกว่า แปดสิบเจ็ด กิโลกรัมได้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และอีกหนึ่งคดีเมื่อเดือนธันวาคมปี ห้าเก้า ตำรวจสามารถยึดเฮโรอีนน้ำหนักกว่า ห้าสิบสอง กิโลกรัม
และไอซ์อีกกว่า สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ระหว่างกำลังผ่านด่านตรวจยาเสพติดที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคดีให้การซัดทอดว่านายโกจุนเกียรติเป็นผู้สั่งการให้ขนยาเสพติดไปยังประเทศที่สาม
ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายของปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสาม
ที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวมากว่าหนึ่งปี
ส่วนผู้ต้องหากลุ่มนี้จะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดชาวลาวและนายไซนุเดงมะ
นักค้ายาเสพติดซึ่งถูกทางการมาเลเซียจับตัวไว้หรือไม่นั้น
ตำรวจบอกว่าขอดำเนินการสอบสวนขยายผลก่อน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน